คลิปนี้หน่อยนะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะสงสารก่อน

บอกเลยว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริง
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะไปเล่นสไลเดอร์ที่สวนน้ำลงมา
ปกติแล้วตัวลงมาอย่างเดียวนี่เอาลักษณะเป็นบอร์ดรองมาด้วย

มันควรจะต้องหยุดอยู่ในสระน้ำถูกไหม
ปรากฏว่าสระน้ำหยุดเขาไม่ได้ค่ะ
โอ้โหสนุกเกินแล้วแบบนี้เกินสระแล้ว

นี่ถ้าเกิดไม่มีขอบสระนี่พุ่งออกอ่าวไทยไปแล้วมั้งน่ะ

อุ้ยคุณผู้ชมในมุมพี่เบิร์ตคืออันตรายใช่ไหม
อันตรายแล้วผมตั้งข้อสงสัยขึ้นมาเลย
ค่ะ แต่เมื่อกี้ก็เห็นมีคนมีบอร์ดเหมือนกัน
ไอ้สไลเดอร์นี้เขาให้เอาบอร์ดเล่นด้วยเปล่า
แต่ว่าเห็นคนที่ต่อคิวอยู่ เออก็ถือ

แต่ผมบอกเลยว่าระยะของสระมันสั้นเกินไป
เออถ้าคุณจะเอาบอร์ดมาเล่นด้วย
เนี่ยฮะแล้วถ้าหัวชนปั้งเสาไปน็อกไปทำไงอะ
ถ้าหัวชนเสาหรือไปชนเข้ากับคนที่ยืนข้างขอบสระนี่

ล้วนมันอาจจะหยุดแรงต้านของน้ำ

โอ้แล้วคนต่อไปที่ยืนรออยู่น่าจะเอาบอร์ดออกแล้วล่ะ
ใช่แล้วคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยอึ้งไปตามตามกันเลยนะคะ
ว่าเอ๊ะคือตอนแรกเนี่ยทำได้ยังไงโหเท่มากเลย
แต่พอสังเกตดีเนี่ยเหมือนเขาเองก็เจ็บหรือเปล่า

หัวไม่ไปกระแทกกับเสาหรือขอบปูนขอบสระ
หรือไปกระแทกกับผู้หญิงเสื้อเหลืองนั่นน่ะ
โอ้โหแต่ชาวเน็ตเนี่ยก็ แสดงความคิดเห็นหลากหลายเลยนะคะ
บางคนก็บอกว่าต้องขยายขอบสระเพิ่มแล้วล่ะมั้ง

ที่ น้ำตกทรัพย์ชมพูพื้นที่ตำบลบ้านโพธิ์อำเภอหนองไผ่
จังหวัดเพชรบูรณ์นี่ค่ะ
จ่ายเท่าไหร่เล่นเยอะกว่าเพื่อนเล่นมันกว่าเพื่อน

อันตรายนะคะถ้าเกิดว่าเด็กอยู่ในสระ
แล้วก็ไปชนกับเด็กตัวเล็กกว่า
นะคะ โอ้คนดูแลสถานที่น่าจะต้องเตือนหน่อยนะ

คนมาเล่นน้ำกันเยอะด้วยคลายร้อน

แต่ต้องระมัดระวัง ครับ